ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวาน
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาบิ๊กแป๊ะเนี่ย
บอกว่าวิทยาวิทยาพูดเอามัน
หรือว่าคนนองปากหรือเปล่านะครับ
ก็เตรียมให้เจรตำรวจตรวจสอบอยู่
แล้วก็พร้อมที่จะให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

ผู้บัญชาการตำรวจนครบานพลตำรวจโทสานิทเป็นคนดี
ไม่เคยมีกรณีเกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งเลย

พลตำรวจโทสานิทก็ออกมายืนยันตนเองเช่นเดียวกันนะครับ
บอกว่าทองย่อมไม่แพ้ไฟ

ก็ย่อมไม่แพ้สิ่งต่างที่จะเข้ามาตอนนี้
ดังนั้นนั่นก็คือคำยืนยันนะครับ
เอาละครับมาตรวจสอบประเด็นนี้กันนะครับ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

กรณีที่นายวิทยาแก้วพาราดัย
อดีตสสพักประชาธิปัตย์และอดีตสปท.
ออกมาเปิดเผยถึงการซื้อขายตำแหน่ง

ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
มีการซื้อขายตำแหน่งราคาสูงกว่า
ในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
หรือว่ากองบัญชาการตำรวจภูทรอื่น
นั่นเป็นประเด็นที่สองที่ตามมาจากภูทรภาคแปด

นะฮะเขาบอกภาคแปดนี่ตำแหน่งภูมิกับ

ตำแหน่งสารวัตรก็ล้านห้าสองล้านแล้ว
นครบานสองเท่าก็คูณไปบวกลบคูณหารกันไปนะครับ

จากการตรวจสอบกับพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร

บอกไม่มีการซื้อขายตำแหน่งอย่างที่ถูกกล่าวหา

จึงเตรียมให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
พิจารณาเรื่องการฟ้องกลับฐานหมินประมาท
เนื่องจากทำให้องค์กรเสียหายนะครับ
ส่วนกรณีที่มีอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
กล่าวพาดพิงพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือ หนึ่งเก้า
กรณีนี้คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

อดีตพบตรได้ออกมาพูด
ถึงกรณีโจ๊กหวานเจี๊ยบ

หวานเจี๊ยบเป็นฉายาใครไปไม่ได้
ก็ฉายาของพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้บังคับการ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับแต่ว่าใช่ครับ

ผู้การโจ๊กเป็นแค่ผู้ประสานงานเรื่องการโยกย้ายเท่านั้น
พบตรสั่งให้ไปดูข้อมูลลับเท่านั้น
ไม่มีอำนาจในการโยกในการย้าย
ไปดูข้อมูลแล้วว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ดีหรือไม่ดีจะได้เอามาตัดสินใจ
ส่วนจะสนิทสนมกับ ระดับพลเอกหรือว่าจะเป็นลูกรักใครเนี่ย
พบตรก็บอกผมก็สนิทผมก็สนิทท่านก็เป็นนายอะไรอย่างนี้
ฟังเสียงพบตรพูดถึงเรื่องของกรณีโจ๊กหวานเจี๊ยบกันหน่อยฮะ
ผมเชื่อว่าทุก โจ๊กหวานเจี๊ยบลูกน้องผมเอง
ผมอาจจะใช้ตรวจสอบบุคคลก็ได้ความประพฤตินะครับ
แต่ผมเชื่อว่าก็ไม่เคยมีนะที่พลตำรวจตรีมาใหญ่กับพลเอกนะครับ
เพียงแต่ผมอาจจะใช้งานในการเช็คข้อมูลทางลับอย่างนี้นะครับ
แล้วก็มีการไปขยายความนะครับอันนั้นผมไม่ทราบ
ส่วนกรณีการโยกการย้ายพลตำรวจโทเทศาสิริวาโท
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดมาช่วยราชการ
ศูนย์ปฏิบัติการของสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะ
ที่นายวิทยาออกมาบอกว่าถ้าไม่มีจะโยกจะย้ายทำไม

จะใช้คำง่ายจะร้อนตัวทำไม

เรื่องนี้นะครับทางพบตรก็บอกว่าตอนนี้นะครับ ให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เรื่องของการซื้อขายตำแหน่งให้เป็นไปด้วยความโปร่งใส
เพราะหากเพิกเฉยไม่มีคำสั่งใด
อาจจะถูกตั้งคำถามจากสังคมก็เป็นได้
ตอนนี้การโยกการย้ายไม่ใช่หมายความว่าเขาทุจริต
หรือว่าเขามีการซื้อขายตำแหน่งแต่เพื่อเป็นการตรวจสอบที่โปร่งใสเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ สิบห้า วันเท่านั้นเองเจรตำรวจจะทำหน้าที่นี้นะ นะครับ
พร้อมกับยืนยันว่าการสั่งโยกสั่งย้ายพลตำรวจโทเทศา
ไม่ใช่การเอาคืนนายสุเทพเทือกสุบันอดีตเลขาธิการกปปศ.
จากกรณีที่นายวิทยาแก้วพาราดัยซึ่งเคยเป็นกปปศเหมือนกัน
ออกมาแฉเรื่องนี้บอกไม่เกี่ยวข้องกัน
ก็คงมีสื่อไปพาดพิงนะครับว่าการที่
ผม ท่านวิทยาออกมาพูดเรื่องซื้อขายตำแหน่ง
เป็นการเอาคืนท่านสุเทพลักษณะประมาณนี้ใช่ไหม
จริงแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยใครที่เอ่อ
ไม่ว่าจะเรื่องบ่อนหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อบายมุขพวกนี้ เราก็ดำเนินการอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วนะครับ
เพื่อความโปร่งใสและในการทำงานของเจเลลงไปการตรวจสอบนะครับ
เราก็ให้เจรลงไปตรวจสอบตั้งแต่วันที่สิบสองแล้วในการที่ท่านสสวิทยา
เป็น บุคคลที่จุดประเด็นเรื่องการซื้อขายมานะครับมันมีความจำเป็นที่จะต้องเอาท่านเสสาออกจากพื้นที่
เพื่อการทำงานที่ รอบคอบของคณะทำงานของเจรด้วยนะครับ
เอาหัวหน้านะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย
ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าหมายถึงท่านเทสานะครับนะครับ
ก็เคยได้ยินมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะปัจจุบันหรืออดีต
ผมเชื่อว่าทุกคนก็ได้ยินนะครับครับ ก็ทั่วๆไปภาพรวมนะครับนะครับ อืมนะครับ
สำหรับกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
โดยคาดว่าจะมีการเชิญนายวิทยาเข้ามาเป็นพยานใน
ให้ข้อมูลพบตรบอกแบบนี้นะครับ
นี่คือความคืบหน้าฝั่งของตำรวจ
แต่เมื่อวานในรายการถามตรงของคุณจอมขวัญเนี่ย
โฟนอินสัมภาษณ์ทางพลตำรวจเอก

อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านก็ออกมาบอกว่ามันมีมานานแล้วก่อนยุคผมอีก
แบบนี้แฉออกมาแบบนี้เลยนะ
แล้วก็บอกว่าไปตรวจสอบได้เลย
กระบวนการมันเป็นยังไงเมื่อวานแฉทางโทรศัพท์
พูดกับคุณจอมขวัญเลยคุณจอมขวัญพยายามซักใช่ค่ะ

ไปอยู่ที่ใครก็ท่านถ้าเป็นเงินก้อนโตจริงเนี่ย
ล้านหรือมากกว่านี้อยู่ที่ใคร
ท่านบอกคือไม่ได้ตอบตรงไม่ยอมตอบ